เรามาเอาใจช่วยคุณแม่รายหนึ่งหน่อยนะคะ
เขาบอกว่าเกิดความสูญเสียครั้งใหญ่ในชีวิตของเธอค่ะ

ลูกชายคนโตนะอายุประมาณสิบถึงสิบเอ็ดขวบ

สามีด้วยความอยากให้ลูกทานแหละลูกอะ
ค่ะซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์นะคะ
พาลูกไปพร้อมกับลูกคนเล็กอีกหนึ่งคน

ใช่ค่ะไปชนกับรถสิบล้อคุณ
โอ้โหชนยักษ์ใหญ่ที่สุดด้วย
ใช่ค่ะคุณพ่อและลูกคนเล็กที่ขวบเศษเสียชีวิตคาที่ส่วนลูกชายคนโต
ตอนนี้ยังสาหัสอยู่เลยรอการผ่าตัดอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดมาแล้ว สี่ วันตั้งแต่ แปด พฤศจิกายนค่ะ ที่หน้าธนาคารกรุงไทย
ขาเข้าอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
ผู้เสียชีวิตชื่อวนายอนุพงศ์พวงเพชรอายุ สามสิบสี่ ปี พร้อมกับลูกชายวัยหนึ่งขวบ
ส่วนลูกชายคนโตอายุสิบเอ็ดขวบบาดเจ็บสาหัส
คนขับรถสิบล้อคู่กรณียอมรับสารภาพว่าขับรถประมาทจนเกิดอุบัติเหตุและขอประกันตัวออกไป
วันนี้เราไปตามความคืบหน้าให้นะคะไปที่ที่เขาตั้งบำเพ็ญกุศลศพพ่อแล้วก็ลูกค่ะ
ที่วัดใหม่สะปฐุม บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
สอบถามแม่ผู้สูญเสียค่ะนางสาวทิพย์วิมลสุขโข
บอกกับทีมข่าวบอกว่าวันเกิดเหตุเหมือนมีลางเลย
ขณะที่เธอกำลังนอนหลับอยู่กับลูกชายที่เสียชีวิตนะ
ฝันว่ามีหญิงชะรามมาบอกว่าเลี้ยงให้ไม่ไหวแล้วนะ
ช่วยไม่ได้แล้วเหนื่อยแล้วจะไปแล้วเนี่ย
จากนั้นเธอก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเลยนะคะและช่วงเย็นลูกชายก็บอกอยากกินลูกชิ้น
พ่อก็เลยพาออกไปทั้งสองคนไปขี่รถเล่นนะคะแล้วก็ไม่ได้กลับบ้านอีก

หลังเกิดเหตุตำรวจเจ้าของคดีบอกว่าคู่กรณีขอประกันตัวออกไป
และช่วงเย็นวันที่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ญาติของคนขับรถสิบล้อน่ะมาพูดคุยแล้วก็ยื่นข้อเสนอเป็นเงินให้เธอยื่นซองขาวให้ซึ่งญาติของเธอรับไว้แต่ไม่ได้เปิดดูเพราะสิ่งที่อยากได้มันมากกว่าเงินค่ะคือคำพูดหรือคำขอโทษจาก
คู่กรณีเพราะจนถึงวันนี้ผ่านไปแล้วสิบเอ็ดวันขออภัยนะคะผ่านไปแล้วห้าวัน
ถึงสิบเอ็ดนะนะยังไม่มีใครมาขอขมาเลยสักครั้งเดียว
หรือมารับรู้ความรู้สึกความสูญเสียของเธอหน่อย
อยากให้คู่กรณีทำแบบนี้เงินไม่ต้องการหรอก
เดตอาการของลูกชายคนโตหน่อยนะคะ
ช่วงเกิดเหตุขาขวาหักฟันหักหลายซี่รอการผ่าตัด
อาการค่อนข้างสาหัสนะคะ แต่คุณแม่บอกว่า
นอกจากจะรอดูอาการของลูกแล้วมันมีสิ่งที่เจ็บกว่านั้น
ลูกถามตลอดเลยตอนนี้พอเข้าไปเยี่ยม
พ่อกับน้องทำไมไม่มาล่ะแม่ คุณแม่บอกโอ้โหไม่กล้าตอบเลยนะคะ
เพราะถ้าตอบไปกลัวน้องอาการจะสุดมากกว่านี้
ทางครอบครัวกำหนดพิธีชาพนักกิจศพวันนี้นะคะ
ส่วนความคืบหน้าของคดีคุณแม่บอกว่าปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย
แต่อย่างไรก็ตามนะคะก็เธอก็แอบกลัวนิดนึง
ว่าคนขับรถสิบล้อจะหลุดคดีเพราะว่าตอนนี้ได้ประกันตัวไง